คุณผู้ชมครับมาในช่วงของการวิเคราะห์เศรษฐกิจรวมทั้งเรื่องของการลงทุน
วันนี้ไปพบกันกับคุณเสริมศักดิ์วงศิริโชคนะครับ
เป็นภูมิในการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุน
และคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์นักวางแผนการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงครับ

แต่วันนี้ก่อนจะไปเรื่องการเงินการทองมาเรื่องสุขภาพก่อน

จะไปวิ่งจะไปปั่นที่ไหนเนี่ย อันนี้มาประชาสัม
นะครับสำหรับงานจักรยานที่จะจัดขึ้นในวันเสาร์อาทิตย์นี้

อากาศดีๆอย่างนี้นี่ปั่น น่าจะสนุกนะ อ่า ปั่นจักรยาน
ช่วงนี้เขามีวิ่งเก้าคนละเก้าใช่ไหม
ใครที่ไปไม่ถึงไม่ได้ไปวิ่งกับพี่ตูนนะ ปั่น ครับ
จักรยานแล้วกัน ที่พัทยานะครับสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจนะรักสุขภาพ ที่พัทยานี่เอง

ก็ลองไปติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ
ก็ แหมมาเป็นครอบครัวบัวหลวงก็ได้ทั้งสุขภาพทางการเงินนะ ครับ
สุขภาพการเงินดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วย
นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของเศรษฐกิจก่อนนะครับ
เมื่อวานนี้ก็บ้านเราก็มีเรื่องของกรณงนะครับที่ออกมา
อัตราดอกเบี้ยไว้ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม
ครับผม ก็มุมมองที่เพิ่มเติมมาเป็นไงบ้างครับเรื่อง
ตามคาดนะตามคาดกับที่หลายคนมองไว้
ก็คืออยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องแต่โดยที่สภาวะเศรษฐกิจโดยรวมนะ
ที่เขาบอกว่าก็ฟื้นตัวดีนะโดยดีกว่าคาดซะด้วย
แต่ว่าสิ่งที่ยังมีประเด็นอยู่ก็คืออัตราเงินเฟ้อก็ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำอยู่นะครับ
กับกรอบที่ให้ไว้ก็คืออยู่ในช่วง หนึ่งถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ
ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเงินเฟ้อพื้นฐานเราอยู่ประมาณที่ ศูนย์จุดแปดหก นะ ครับอืม
แต่ก็คาดว่าอัตราเงินเฟ้อ ซึ่งก็คือตัวที่จะบอกว่าสภาวะเศรษฐกิจเป็นยังไงครับ
การ ลงทุนเป็นยัง ไง การบริโภคเป็นยังไงก็คาดว่าจะสูงขึ้นในปีหน้านะครับ ฟื้น ตัวเป็นไง อ่า อ่าซึ่งก็เราก็เห็นว่าทั้งเรื่องของอัตราราคาน้ำมันก็ ปรับตัว เพิ่มสูงขึ้นราคา น้ำมัน มีอัตราเพิ่มสูงขึ้น
เรื่องการปฏิรูปเรื่องแรงงานนะ ของต่างชาติต่างๆนานาเนี่ยนะครับ ครับผม
พวกคนต่างด้าวที่มาทำงานเนี่ยก็คือพอมาเข้าระบบขึ้นทำอะไรให้ถูกต้อง
ปุ๊บเนี่ยค่าใช้จ่ายด้านแรงงานก็อาจจะต้องสูงขึ้นนะ
ทีนี้เมื่อวานนี่คุณเนสศรีนันท์ก็คุยไปละเรื่องของช็อปช่วยชาติอ่า
ช็อปช่วยชาติก็เอามาลดหย่อนได้ถูกไหม

ก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแต่ ก็ต้องซื้อให้ถูกเงื่อนไขนะ อืม
ว่าเขามีอะไรบ้างที่ลดหย่อนร่วมรายการ
ใช่ครับแต่จริงๆแล้วการลดหย่อนภาษีเนี่ยของบุคคลธรรมดาเนี่ยจริงๆ
แล้วปีนี้ก็มีอะไรปรับไปพอสมควรเหมือนกันไหม
แล้วก็นอกเหนือจากเรื่องชอบเพื่อชาติเนี่ยมีอีกเยอะนะครับ ครับ
แล้วก็ที่มีปรับเปลี่ยนแล้วลองมาดูกันครับว่าปี นี้นะครับ อืม
คนที่มีเงินได้ปี หกสิบ เนี่ย ผมคนบอกโอ้โหนี่ปีนี้ตังค์เยอะด้วยครับ

ใครเงินเยอะ นะฮะ
ก็ต้องมาดูครับอันดับที่หนึ่งเนี่ยนะครับ
เป็นค่าลดหย่อนส่วนตัวซึ่งผู้มีเงินได้ทุกคนถ้ายื่นภาษีเนี่ย
ได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ เนี่ย สามหมื่น บาท ปี ก่อนนี่เท่าไหร่

ครับผมอันถัดมานะครับเป็นเรื่องของเงินค่าลดหย่อนสำหรับคนที่มีสามีภรรยาไม่มีเงินได้ นะครับอืม
เอามายื่นเนี่ยก็จะได้อีก หกหมื่น บาท

สามหมื่น เช่นกัน โอ้ นี่เท่าตัวนะ สามหมื่นเหมือนกัน โอ้นี่ ก็เพิ่มมา

เหมือนกัน นะครับ อีกรายการหนึ่งครับ อันถัดมาอันที่ สาม ก็คือเรื่องของค่าลดหย่อนบุตร นะครับ อืม
ปีก่อนเนี่ยถ้าใครมีบุตรเนี่ยจะเอามาลดหย่อนได้เต็มที่สามคน

ใช่ครับ โอ้โหนี่ปรับไปค่อนเยอะฮะ มาปีนี้
ยกเลิกเรื่องการศึกษา สองพัน ไป
แต่ว่าลดหย่อนเต็มที่ไปเลยต่อคนที่

โอ้โหนั่นก็ต้องเร่งผลิตนะฮะ
ใครยังไม่มีบุตรหลานนี่เขาลดหย่อนจะบอกโอ้โห
หลวงนี่อุดหนุนนะ ลดหย่อนได้ตั้ง สามหมื่น ต่อคน
ก็ดำเนินการได้เลยนะ เออไม่มี

ก็คือเรื่องของค่าเลี้ยงดูบิดามารดานะครับ
ที่ ปีก่อน สามหมื่น ปีนี้ก็ สามหมื่น ครับต่อคนนะฮะ
บิดามารดาก็ทานเท่าเดิม
ซึ่งบิดามารดานี่ได้ ทั้งของตัวเองทั้งของคู่สมรส ครับอ่า
คนละสามหมื่น คนละสามหมื่นครับ

อันนี้ก็ ยังเท่าเดิม
ช่วยเหลือกันก็ถ้ามีผู้พิการอยู่ในบ้านนะครับ
และผู้พิการมีบัตรประจำตัวผู้พิการอยู่
อืมจริงๆอาจจะไม่ต้องไม่ต้องอยู่บ้านเดียวกันก็ได้นะ
แต่ว่าช่วยเหลือกันอะไรกัน
คือถ้าเป็นญาติพี่น้องเนี่ยนะครับไม่จำกัดจำนวนคน ครับ

อันถัดมาเป็นค่าเบี้ยประกันสุขภาพนะครับของคุณพ่อคุณแม่
บุตรกตัญญูนะ ก็เพื่อ จ่ายประกันสุขภาพให้พ่อแม่
เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยคุณพ่อคุณแม่เข้าไปโรงพยาบาลไม่ต้องเสียนะ
ครับ ผม มี ซื้อประกันไว้เรียบร้อยถ้า cover ได้
อันนี้เนี่ยทั้งพ่อทั้งแม่รวมกันนะครับ
ได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตามที่จ่ายจริง

แล้วก็ พ่อแม่ต้องไม่มีเงินได้ด้วย

แต่ว่าช่วงก่อนนะท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่า
มีข่าวว่าตัวผู้มีเงินได้เองเนี่ย
เห็นคอลโมออกข่าวนะก็ได้อีกหมื่นห้า

อาจจะต้องรอประกาศจากทางอธิบดีกรมสรรพากรก่อน

ถัดไป อันถัดไปก็เป็นเรื่องของ
ดอกเบี้ยบ้านฮะ อ่าดอกเบี้ยบ้านนี่

โอ้ทุกเดือนทุกเดือน ผ่อนเดือนละ หกพัน เจ็ดพัน

แจ้งออกมาก่อนว่าเอ๊ะที่เราผ่อนไปทั้งปี

มาลดหย่อนนะครับ พูดง่ายๆก็เหมือน อ่า
หลวงเขาอุดหนุนช่วยในเรื่องของการ
ผ่อนชำระดอกเบี้ยให้เราด้วย

ถ้าเกิดว่าไปซื้อที่จะทำ

ไม่ได้ไม่ได้เพิ่มที่อยู่อาศัยอย่าง

แล้วก็อันถัดมานะครับประกันชีวิต
ประกันชีวิตนะฮะอันนี้ สำหรับผู้มีเงินได้ อ่า
ที่มีความคุ้มครอง ครับ

ไม่ใช่ว่าประกันแบบคุ้มครองระยะสั้นอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับอันนี้ได้ตามที่จ่ายจริง ครับ

มีเยอะนะฮะที่แบบว่าจ่ายเบี้ยประกันไป

ว่าผิดเงื่อนไขนะครับเพราะว่าเงื่อนไขของ
ก็คือต้องซื้อแพคเกจที่คุ้มครองสิบปี

ท่านต้องส่งทุกปีทุกปีทุกปีไป
ถูกต้องครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไปยกเลิกยกเลิกกลางคัน
งี้เนี่ย โดนย้อนนะ เดี๋ยวเจอย้อนนะ

อันนี้ถ้าเกิดประกันประเภทที่มีจ่ายเบี้ยตอนทำงานแล้วก็เกษียณมีจ่ายเงินบำนาญให้เรา
ก็ระหว่างทางก็ผ่อนไปส่งไปส่ง ไป ส่งไปแต่พอเกษียณปุ๊บก็จะได้เงินเหมือนบำนาญเหมือนข้าราชการเลยนะ ส่ง ไป ครับ
ส่งออกมาอันนี้ก็ช่วยลดหย่อนได้ถึงสองแสน

อันถัดมาเป็นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพครับสำหรับคนที่มี นายจ้าง นะครับทำงานต้องหักโดนหักเงินเดือนเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพอะ อืม ครับใช่บางที่
เนี่ยบางที่ไม่มีนะแต่บางที่มีที่มีก็ดีนะฮะ
ก็เราจ่ายไปนายจ้างสมทบมานะส่วนที่เราจ่ายก็สามารถที่จะเอามาลดหย่อนได้
ครับผมแล้วก็ร่วมกับกองทุน อาร์ เอฟ ด้วยนะครับซึ่งเป็นกองทุนสำรองกองทุนเพื่อการเลี้ยงชีพ
การเลี้ยงชีพนะครับแต่อย่างไรก่อนจะลงทุนก็ต้องศึกษาข้อมูลนะเงื่อนไขการลงทุนนะ
เพราะว่าต้องลงทุนต่อเนื่องจนถึงอายุ ห้าสิบห้า นะครับแล้วก็ต่อเนื่อง ห้า ปีเป็นอย่าง ต่ำ ด้วย ครับ ห้า ปี
ทั้งสองส่วนนี้ก็ได้สูงตามที่จ่ายจริงนะครับ ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ทั้งปีหรือ ห้าแสน บาทครับ
โอ้โหอันนี้ใหญ่นะ เยอะนะอ่า เยอะ ใช้ได้ ใหญ่นะ เยอะ นะครับ อันถัดมานะครับกองทุนการออมแห่งชาติหรือกอช นะครับ ครับ
อันนี้เนี่ยได้ตามที่จ่ายจริงครับ แต่ว่าเมื่อเอาไปรวมกับข้อ เก้า ข้อ สิบครับ
ไม่เกินแล้วไม่เกินห้าแสน บาท อ่า นะเก้าสิบ สิบเอ็ดนี่ต้องรวมกันแล้วไม่เกินห้าแสนบาทนะครับ ห้าแสน บาท นะ
อันนี้ เงื่อนไขก็มีต้องถือ เจ็ด ปีปฏิทินนะครับ ก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันแต่ไม่เกิน ห้าแสน บาท นะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนะครับถ้าเกิดยังอยากลดหย่อนจริงๆนอกเหนือจากนี้มันยังมีเรื่องของประกันสังค
ก็ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินสุทธิตรงนี้
ครับผมนะครับซึ่งเงินบริจาคส่วนนี้บริจาคได้ทั้งเรื่องของศาสนา
การศึกษาแต่การศึกษานี่ได้สองเท่า อ่า
การศึกษานี่ถ้าไม่ใช่ว่าไปจ่ายค่าเทอมให้ใครนี่ไม่ได้นะ
ไม่ได้ต้องจ่ายเป็นเขาเรียกว่าเครื่องอุปกรณ์ การ ศึกษานะครับการ ศึกษานะครับ
ก็อย่าลืมขอเอกสารรับรองมานะฮะใช่
นี่ก็เป็นสรุปค่าเรื่องต่างๆนะครับ สำหรับผู้ชมที่อยากติดตามเพิ่มเติมนะครับ ของปีนี้นะ
เรามีสัมมนาในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะครับ จะจัดที่หลักทรัพย์หลวงตรงสีลมนี่แหละ นะครับอืม
ถ้าท่านไหนสนใจนะครับ สามารถโทรไปสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง

ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับสำหรับเรื่องกิจกรรมปั่นจักรยาน
รวมทั้งเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการลดห่อนภาษีครับ